ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ตามต่อกันหน่อย
หลายคนบอกอ้าวเฮ้ยยังไงกัน

หลวงพี่ย้อยเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข่าวดังมาตลอดนั่นแหละ
หลวงพี่ย้อยท่านเป็นพระลูกวัดในพื้นที่นครศรีธรรมราช
ท่านเป็นคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องของคลิปเสียงกับแชทไลน์
ระหว่างศรีกาคนนึงกับผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นพระนักเทศชื่อดังทางภาคใต้
ซึ่งพระกาโตะที่ถูกพาดพิงถึงท่านก็ปฏิเสธไปแล้วไป

ที่อัตมาออกมาเปิดมาตรวจสอบออกมาเปิดเผยแล้วมาช่วยศรีกาคนนี้ที่เขาอยากเปิดเผยเนี่ยนะ
เพราะอยากจะปกป้องพระพุทธศาสนา
แต่กลายเป็นว่าคนที่ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาต้องน้ำตาตกร้องไห้และถูกขับไล่ออกจากวัด
จ้าวาดบอกเนี่ย มีพระผู้ใหญ่ท่านโทรมาบอกว่า
พระย้อยเนี่ยทำให้วงการพุทธวงการสงฆ์เนี่ยโอ้โหเสียหงเสียหายปั่นป่วนวุ่นวายไปหมด

มันน้อยใจคือเกินอะไร

แต่อาจารย์ยืนยันเลยว่าจะไม่ท้อในเรื่องการทำความดี
แต่ว่าน้อยใจที่ทำไมต้องโดนไล่
ชี้แจงแล้วว่าผมทำผิดอะไร
แต่ว่าผู้ใหญ่แกยืนยันว่าต้องไล่ออก
เดียว ต้องพ้นวัดวันนี้ ใช่ครับ กับคำถามที่ว่าแล้วแล้วท่านจะไปอยู่ไหนล่ะ ไม่ทราบทำไม

เพราะว่าไม่อยากให้ใครเดือดร้อนอีก
นี่ฮะ ถึงขั้นอยากจะศึกเลยนะคะ
คือพอถูกไล่ออกขับออกจากวัดเนี่ย
ถ้าหาวัดสังกัดไม่ได้เนี่ย

นี่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวเพื่อหวังที่จะรักษาพระพุทธศาสนา
แปลกดีค่ะพี่อุ๋ยแล้วทำไมกลายเป็นว่า
อ้าวมาซวยที่ท่านอะ
สมมุติถ้าไม่พาดพิงถึงใครนะ
สมมุติถ้าไม่ใช่เรื่องนี้นะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
มันกลายเป็นว่าคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราว

ต้องมาถูกจัดการอย่างนี้หรอ
จริงคนที่นำเรื่องราวลักษณะแบบนี้มาเปิดเผย

ที่เขากล้านำมาเปิดเผยเพื่อตรวจสอบ
เขาไม่ได้เปิดเผยแล้วไปชี้ว่าใครผิดใครถูกนะคะ
เขาเปิดเผยเพื่อให้ไปตรวจสอบดูซิ

หรือถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าอ้าว

ใช่ ความจริงมันจะได้ปรากฏไงเขามาว่ากันอีกที
นี่หลวงพี่ย้อยบอก เปิดเผย เรื่องนี้มาสองวันไม่ได้ แล้ว ทุกคน
นี่วันนี้อัตมาถูกขับให้ออกจากวัด

ค่อยดูกันไปนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเก็บข้าวเก็บของ
เก็บสบงเก็บจีวอนเลย
กุฏิของวัดนะฮะอยู่ที่นครศรีธรรมราช
พระธนวัฒน์จักกะวโรหรือว่าหลวงพี่ย้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปที่วัดเนี่ย
โอ้โห เจอเหตุการณ์นี้เลยนะฮะ
ก็อย่างที่ทราบนะครับหลวงพี่ย้อยเนี่ย
เป็นผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องของแชทไลน์
เรื่องของคลิปเสียงของหญิงสาวคนหนึ่ง
กับผู้ที่เป็นผู้ชายที่อ้างว่าเป็นพระนักเทศชื่อดังทางภาคใต้
สุดท้ายหญิงสาวคนนั้นออกมาบอกว่าเธอป่วยเป็นไบโพล่า
คลิปเสียงแชทเชิดต่างเนี่ยเธอสร้างเรื่องขึ้นมา
ตัดตรงตัดต่ออะไรก็ว่ากันไปแต่หลวงพี่ย้อยยืนยันว่ามันคือเรื่องจริง ค่ะ
ก็ตอนที่เขาบอกว่าเขาต้องการจะเปิดเผยพระรูปนี้เนี่ย
เอาคลิปเสียงอะไรมาให้เนี่ยนี่ยังมีอีกเยอะเลยนะ เอา อืม
ถูกไล่ออกจากวัดของตัวเองเนี่ยก็เรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องของการเดินหน้าเรื่องนี้หลวงพี่ย้อยบอกว่า
จะเดินหน้าเปิดเผยต่อไป ยังมีคลิปเสียงอีกเยอะเดี๋ยวจะเปิดเรื่อย ค่ะ
กว่าพระรูปนั้นจะยอมศึกและยอมรับความผิด
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระรูปนั้นทำเรื่องไม่เหมาะสม
เพราะเมื่อสองปีก่อนเนี่ยพระรูปนั้นเคยไปแย่งคู่มั่นของผู้ชายคนหนึ่ง
จนเขาส่งเรื่องไปให้พระอีกรูปนึงเนี่ยตรวจสอบ
แต่พระที่ได้รับเรื่องไม่ยอมตรวจสอบ
แต่ครั้งนี้หลวงพี่ย้อยบอกอัตมาได้รับเรื่องอัตมาจะไม่ปล่อยไว้
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะทำไปเรื่อยๆนี่หลวงพี่ย้อยบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับตอนที่ทีมข่าวของเรากำลังคุยกับหลวงพี่ย้อยอยู่เนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าท่านจ้าวาดวัด ท่านก็มาพอดีเลยนะครับนี่ฮะ
พระครูกาแก้วนะครับท่านจ้าวาดวัดหน้าพระรานนะครับ
ท่านอายุเก้าสิบสี่ปีแล้ว ท่านก็มายืนยัน บอกว่าพระย้อย ท่านต้องเก็บข้าวของออกจากวัดนะ
เพราะมีพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยท่านโทรมาถามเรื่องข่าวพระกาโตะ
ที่ดังไปทั่วประเทศเลยเนี่ยแล้วต้นสายปลายเหตุต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากพระย้อย
ถือว่าทำให้เกิดความเสียหายกับทางวัดที่สังกัดอยู่ด้วย

เรารับไม่ได้เลยคุณสร้างเหลือง เสียให้ข้าวเอาไปทั่วประเทศแล้ว พรุ่งนี้ปลาฝั่งผู้ใหญ่นะกูกูเด็กเหมือนกัน กูโทรมา เดือดร้อนเลยเลย
ไม่ดีดู ท่านเลยพิจารณาตัวเอง ให้ บอกไป บอกไปเจ้านาอำเภอเจ้าว่ามารับตัวกลับไปเลย ผมทำผิดอะไรอาจารย์ ผมทำผิดอะไรอาจารย์ เออ ไม่รู้อะไรข้าวมันออกมันพวกประเทศแล้วคุณคุณก็ดูตัวเองแล้ว นี่ฮะ
หลวงพี่ย้อยถามเลยว่าหลวงพี่ท่านทำผิดอะไรอะ
พระอาจารย์ผมทำผิดอะไร
จ้าวาดท่านบอกมีพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยจากกรุงเทพเลยเนี่ยท่านถามมาเนี่ย
สร้างความเสียหายสร้างเรื่องเสื่อมเสียไปหมดเลยเนี่ย

ใช่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันเยอะ
อุ๋ยบอกว่าเอาจริงก็ตรวจสอบก่อนสิ
พระที่ถูกกล่าวหาตรวจสอบอะไรให้มันเคลียร์ให้มันจบ

จริงต้องขอบคุณพระย้อยด้วยซ้ำที่ออกมาเปิดเผย
คือถ้าฟังจากหลวงพ่อท่านจ้าวาดวัดเนี่ย

ทำให้เกิดความเสื่อมเสียวุ่นวายไปหมดหรือเปล่า

อย่างเช่นส่งเรื่องไปให้เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดอะไรอย่างนี้
แต่บางทีส่งเรื่องผ่านสื่อเรื่องมันก็ไวดีนะพี่อุ๋ยเอาจริง
มันก็ไวกว่าเวลาเรื่องของการตรวจสอบกระบวนการ
เอาจริงนะเรื่องนี้คุณผู้ชมบอกว่าหมอปลามาช่วยพระย้อยท่านหน่อยได้ไหม
นี่ความจริงเนี่ยหญิงสาวคนที่เขาส่งคลิปเสียงแชทไลน์มาให้มาพระย้อยเนี่ยหลวงพี่ย้อยเนี่ย ค่ะ
เขาก็จะส่งให้หมอปลาด้วยนะ ค่ะ เหมือนหมอปลาก็มีอยู่เหมือนกัน
แต่อันนี้หลวงพี่ย้อยท่านเปิดเผยก่อนก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาตรงนี้
ก็เลยเนี่ยฮะโอ้โหกลายเป็นว่าเออ ยังไงอะคุณผู้ชมดูสิ
ยังไงมันจะยังไงกันท่านผู้ชมครับ หลายท่านคงเป็นห่วงหลวงพี่ย้อยอยู่
เพราะว่าเมื่อกี้ท่านเจ้าวาดท่านบอกว่ามีพรุ่งนี้เช้าก็นิมนต์แล้วนะ
ท่านจะไปไหนก็แล้วแต่ ล่าสุดเนี่ย พอหลวงพี่ย้อยเข้ามาในกุฏิ
มาเก็บข้าวเก็บของเก็บทั้งน้ำตาแล้วก็บอกว่าน้อยใจเหลือเกิน
นี่มาถูกขับไล่ออกจากวัดที่สังกัดอยู่ทั้งๆที่กำลังปกป้องพระพุทธศาสนา
ถ้าหาวัดอยู่ไม่ได้ก็ต้องลาศิกขา ปรากฏว่า ท่านจ้าวาดวัดหน้าพระลานนะฮะ
ท่านมาอีกรอบนึงหลังจากเมื่อกี้นี้ท่านบอกเอาไว้แล้วท่านออกไปกิจนิมนต์
แล้วท่านกลับมาจากกิจนิมนต์ท่านก็เรียกพระย้อยมาหา
ก็คุยกันอยู่พักนึงท่านบอกเอาอย่างนี้พระย้อยไม่ต้องออกจากวัดแล้วนะ
แต่เดี๋ยวจะขอให้เจ้าคณะอำเภอที่เป็นพระอุปชาของพระย้อย
ที่บวชให้พระย้อยให้เขียนรายงานเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
มาให้เจ้าอาวาสท่านพิจารณาหน่อย อ่าก็อันนี้ก็ ก็ถูกต้องแล้วนะท่าน ค่ะ
คือยังไงช่วยพิจารณาก่อน เหมาะไม่เหมาะอย่างไรท่านอย่าเพิ่งไปไล่เขาออกจากวัด
นี่นะฮะ ท่านเจ้าวาดบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรายงานจากทางพระอุปชาของพระย้อยก่อน
ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างเนี่ยมันเป็นมายังไง
โอ้โห ยังไม่ต้องออก ยังอยู่ที่วัดอยู่ ค่ะ
แต่ว่า ต้อง มีการเขียนรายงานมาให้เจ้าอาวาสท่านได้รับทราบว่าเออ
เพราะอะไรถึงมาเปิดเผยเรื่องนี้ถึงมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้
แล้วพระย้อยจะอยู่วัดเดิมที่เดิมด้วยความรู้สึกยังไงเนี่ยพี่อุ๋ย
คนเป็นห่วงท่านอะ แต่ผมว่าก็ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนดีกว่า
คือไปที่อื่นก็โอ้โหมันก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ต้องไปหาวัดสังกัดอยู่ต้องโอ้โหไม่รู้จะไปไหนยังไงเลยเนี่ยใช่ไหม
เอาเป็นว่าเนี่ยท่านเจ้าวาดท่านก็ยังมีเมตตาท่านก็บอกเดี๋ยวรอฟังรายงานก่อน
ท่านก็อยู่ที่เดิมไปก่อนนี่แหละ
ทีนี้ที่พระย้อยบอกว่าพระรูปนั้นเนี่ยไม่ใช่มีแค่กรณีของหญิงสาวคนนี้นะ
เคยไปแย่งแฟนของผู้ชายคนนึงอะนะ เราก็เลยลองไปสอบถาม
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้หน่อย
คุณวิมลวันได้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนนั้นก็เป็นครูด้วยนะฮะ
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอช้างกลางนะครับที่นครศรีธรรมราช
ที่ว่าถูกพระรูปนั้นแย่งคู่มั่นไปเนี่ย
แต่คุณครูที่โรงเรียนบอกว่าครูผู้ชายไม่ได้มาสอนหนังสือสามวันแล้วนะฮะ
แล้วทางโรงเรียนเขาบอกเขาก็ไม่เคยทราบข่าวเหมือนกัน
ว่ามีเรื่องราวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น

พร้อมคณะสงฆ์สี่รูปไปสอบถามข้อมูลจากหลวงพี่ย้อยอะค่ะนี่นะคะ
ก็ไปสอบถามเกี่ยวกับข้อร้องเรียนพระรูปหนึ่งที่เสพเมถุนในรถยนต์กับศรีกาที่เราตามกันมานี่แหละ

ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายธรรมยุทธ์ท่านก็บอกว่าการที่มาพบพระย้อยในวันนี้คืออยากจะมาถามข้อมูลด้วยตัวเอง
ที่ผ่านมาพระย้อยยังไม่ได้ส่งหลักฐานไปให้
เวลาไปสอบมันจะได้ เป็นประเด็นอย่างไรปรึกษาในที่ประชุมของกรรมการว่าข้อมูลเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันจะได้ สามถึงสี่วันเราจะได้เห็นคณะกรรมการที่เป็นเป็นเป็นรูปแบบของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง อ่าน่าน่าน่าจะน่าจะน่าประมาณนะอาตมาก็กะว่า
ประมาณนั้นน่าจะได้อยู่ น่าจะได้เสร็จเรียบร้อยเจริญพร หลวงพี่ย้อยท่านก็บอกว่า
เจ้าคณะจังหวัดมีเมตตาที่มาหาและมาขอข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ
ก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ซึ่งก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังแล้วค่ะ

ก็เมื่อสักครู่นี้หลวงพี่ย้อยบอกว่า
ยังไงก็จะเดินหน้าเปิดเผยเรื่องราวต่อใช่ไหม

แม้หญิงสาวคนนั้นจะออกมายอมรับกับพระที่ถูกกล่าวหาพาดพิงว่าเธอเป็นไบโพล่าแล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมา
แต่คุณผู้ชมก็ถามมาค่ะว่าพี่อุ๋ยคะมีคลิปอะไรที่จะออกมาเปิดเผยอีกไหมคะ
มีแชทอะไรที่จะเอามาให้ดูอีกไหมคะ?
ผมเนี่ยไม่มีแต่หลวงพี่ย้อยเนี่ยมี

หลวงพี่ย้อยบอกเดี๋ยวจะเปิดไปเรื่อย คือความจริงแล้วคลิปต้นทางที่ท่านได้ฟังกันเนี่ยมันยาว ยี่สิบ นาทีกว่านะ

ไอ้คลิปต้นทางเนี่ยยังตัดมาให้ฟังกันสองสามวันแทบไม่หมด

ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลวงพี่ย้อยนะบอกว่ามีคลิปเสียงสนทนาระหว่างพระ ที่ถูกกล่าวหาพาดพิงว่าเสียงไปคล้ายเหลือเกิน
เสียงคล้ายกับหลวงพี่กาโตะพระนักเทศชื่อดังทางภาคใต้เหลือเกิน
ขนาดหลวงพี่กาโตะได้ยินคลิปเสียงยังโอ้โห ทำไมมันเสียงคล้ายอัตมาอย่างนี้
แต่ไม่ใช่ ศรีกาสาวคนนี้เนี่ย กับหลวงพี่รูปนั้นเนี่ยที่ฟังที่สนทนากันเนี่ยคลิปมันยาวประมาณสิบหกนาทีนะฮะคลิปนี้
คลิปเสียงนี้เป็นการคุยกันก่อนช่วงสงกรานต์ ฝ่ายหญิงเนี่ยบันทึกเสียงเอาไว้ เนื้อหาเป็นเนื้อหาที่ พระหนุ่ม ขอยุติความสัมพันธ์กับสีกาสาว
แล้วก็มีการต่อว่ากันต่างนานาท่านผู้ชมลองฟังดูนะฮะว่าเสียงเหมือนหรือไม่เหมือนอะไรยังไงหรือว่าเนื้อหาเขาคุยกันยังไง

ทุกข์มากเพราะไม่รู้ว่าแม่คิดยังไง แต่เขานั่งตรองใจดี
แล้วว่าเราก็ไม่รู้อนาคตมันจะออกไปวันไหนข้างนอกเข้าใจไหม มันไม่มีกำหนดเข้าใจ

เป็นทุกข์ก็เลยต้องออกห่างก่อนแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราจะ
ไม่คุยกันตลอดคือคุยได้เป็นเพื่อนกันปรึกษากันก็เหมือนเดิมนี่แหละ
มันไม่ได้โอเคหรอกมันอยู่
อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ที่บ้านแบบนี้
ไปปรึกษาแล้วอย่างนี้จะ ให้ไปปรึกษาใครอืม
นี่ฮะฝ่ายหญิงเขาบอกเขาบันทึกเอาไว้คุยกันก่อนสงคราน
ค่ะ นะ พระเนี่ยขอยุติความสัมพันธ์กับ
ฝ่ายหญิงอ้างว่ามีเรื่องที่ต้องไปดูแล
มีพ่อมีแม่ เป็นแม่เลี้ยงต้องดูแล
อีกฝ่ายก็เหมือนจะเข้าใจแต่บอกว่าก็อยากให้เป็นที่ปรึกษา
แล้วก็คบหากันแบบลักษณะแบบนี้ไปได้ไหมล่ะ
ถ้าไม่อยากให้ไปวุ่นวาย ไม่อยากให้เอาเรื่องออกมาเผยแพร่เนี่ย
ก็ยอมอะไรประมาณเนี้ยแต่แบบโอ้โหอย่าถึงขั้นแบบ ตัดสัมพันธ์อะไรกันไปเลยเลย
ประมาณอย่างนั้น อืมก็เป็นเสียงคล้ายอีกหนึ่งคลิป เออก็ก็คล้ายๆนะ ก็คล้ายกับอีกคลิปหนึ่งนั่นแหละ
ถ้าเปรียบเทียบสองคลิปที่ ก็เสียงคู่เดิมนั่นแหละใช่ไหมแต่แต่คลิปนี้ยาวสิบหกนาที ค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากคลิปเสียง แชทคุยกันก็มีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ที่
ยังมีแชทอยู่ใช่ไหม มีแชทค่ะเดี๋ยวดูแชทค่ะ
ก็ฝ่ายชายก็เป็นพระที่ถูกกล่าวหานะคะ ทางฝ่ายหญิงนางสาวต่อเต่านะคะ ครับ
ก็คือคู่เดิมนี่แหละค่ะ เป็นข้อความชุดใหม่นะคะ อืม
ก็มีการคุยในลักษณะที่ว่า เวลาจอดรถให้ติดเครื่องเอาไว้แต่ดับไฟนะ
ฝ่ายชายบอกนะ ครับ ฝ่ายหญิงก็บอกว่าได้ค่ะไปห้องไม่ได้ใช่เปล่า
ฝ่ายชายตอบว่าน่าจะไม่สะดวก
ฝ่ายหญิงบอกว่าจอดดับเครื่องอยู่หลังสถานีรถไฟ
อีกแชทหนึ่งเดี๋ยวลองไปดูต่อ
ฝ่ายชายถามว่าเบาะหลังพับยัง
ฝ่ายหญิงบอกว่าถึงวัดยังคะยังไม่พับ
ฝ่ายชายตอบว่าใกล้แล้วครับพับยากเปล่า
ฝ่ายหญิงบอกว่าขึ้นฝั่งตรงข้ามคนขับด้านหลังนะ
ฝ่ายชายตอบว่าครับบ่อใบไม้หลายตัวหน่อย
นี่ค่ะ เธอก็บอกว่าเธอก็ปลอมขึ้นมา
สร้างขึ้นมาอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหม เป็นไบโพล่าอารมณ์สองขั้วสองบุคลิก
หลวงพี่กาโตะท่านเปิดเผยเสียงที่ว่าเขาโทรมา
รับสารภาพอะไรประมาณอย่างนั้นนะนะ อ่าแม่มันก็มีปาดเผยออกมาเรื่อยเนาะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปดูในส่วนของพระกาโตะ
หลวงพี่กาโตะหน่อยกันแล้วกันนะฮะพระพงศกรประพัสโลนะครับ
เป็นพระนักเทศชื่อดังที่นครศรีธรรมราชที่ภาคใต้
จำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านก็ออกมาปฏิเสธยืนยันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ตามที่เราได้ฟังข้อมูลกันมาตลอดว่าไม่ใช่คนในคลิปเสียงจริง
เคยเจอศรีกาคนนั้นเนี่ยแค่ครั้งเดียว
วันนี้เนี่ยพระครูสิริธรรมาภิรัตน์ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช
ฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับท่านเปิดเผยความคืบหน้าในการตั้งกรรมการ
ขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง เรื่องแชทไลน์เรื่องคลิปเสียงตรงนี้
ท่านบอกว่ากำลังดำเนินการให้เร็วที่สุดเพราะหากกระทำผิดจริงแล้วปล่อยไว้
จะสร้างความเสื่อมเสียสร้างความเสียหายกับพระพุทธศาสนา
ส่วนพระกาโตะ ไม่จำเป็นต้องลาศิกขา เพราะหากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตามคลิปเสียงตามแชทไลน์เนี่ยถ้าผิดจริงนี่คืออาบัติปราชิกนะฮะ
คือไม่ต้องศึกนะฮะ ค่ะ พ้นจากความเป็นพระตั้งแต่วันที่คุณทำแล้วล่ะ
ไม่ต้องศึกขาดจากความเป็นพระตั้งแต่วันที่เสพเมถุนเลย
เพราะว่าในคลิปเสียงในแชทไลน์เนี่ยโอ้โหเขาคุยกันอะไรกันถึงขั้นที่ว่า
มีอะไรกันในรถอะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันแบบเสพเมถุนอะ
แล้วจะกลับมาบวชไม่ได้ด้วยบวชไม่ได้เลยตลอดชีวิต
ดังนั้นเรื่องนี้ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านบอกว่า
จะด่วนตัดสินโดยไม่ตรวจสอบไม่ได้เพราะมันเปรียบเสมือนโทษประหารชีวิตทางสงฆ์

ต้องสอบสวนทั้งคนร้องคนที่ถูกร้อง

ส่วนเรื่องการโอนเงินให้ศรีกา
ถ้ามีการโอนจริงเนี่ย
มันก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะเป็นบัญชีวัดหรือว่าบัญชีส่วนตัว
เร่งอยู่เพราะรู้ว่ามันมีความเสียหายต่อพระศาสนา

แต่ว่ามันต้องอาศัยความรอบครอบในทุกด้าน
ไม่ใช่ทำอะไรตามกระแสว่าเออเร่งทำสอบเลยสอบเลยมัน

ไม่รู้จริงเท็จอย่างไรเราต้องอาศัยข้อมูลที่มันถูกต้อง
เพราะการตัดสินคนสักคนหนึ่งมันต้องอาศัยความถูกต้องให้รอบด้าน
เรื่องของการโอนเงินเนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาตลอดเลยนะ

ติความวุ่นวายของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะโดยบอกว่าขอแสดงการขอบคุณผู้
ผู้ที่ติดตามเรื่องนี้มาตลอดรวมทั้งขอบคุณผู้ที่ยังเชื่อมั่น
แล้วก็ระบุด้วยว่ากระแสข่าวที่มีมาจนถึงวันนี้แล้วแพร่หลายออกไปเนี่ย
มันเริ่มเลยเถิดไปมาก จนเกินไปพอสมควรแล้ว
ทางคู่กรณีเนี่ยเขาก็ออกมายืนยันแล้วว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่เป็นความจริง
เขาเป็นไบโพล่าแล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาชอบจินตนาการไปเอง
ทางพระผู้ใหญ่ท่านก็ได้กรุณาให้กำลังใจมาที่หลวงพี่กาโตะด้วย
หลวงพี่กาโตะบอกเนื่องในฐานะที่หลวงพี่กาโตะเป็นพระชั้นผู้น้อย
แล้วมาเจอเรื่องแบบนี้ ก็เลยทำให้ตอนนี้มีกำลังใจขึ้นมาก
เหตุการณ์ตอนนี้ที่วุ่นวายในฐานะที่เป็นผู้ถูกกล่าวอ้างกล่าวหาเนี่ย
จึงขอยุติความวุ่นวายตรงนี้เอาไว้ก่อนนะโดยจะขอยุติความเคลื่อนไหว
และการให้ข้อมูลต่างๆขอเข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมการที่ทางเจ้าคณะจังหวัดท่านตั้งขึ้นมา
หากผลออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ย ก็พร้อมจะยอมรับ
เรามีเสียงหลวงพี่กาโตะไหม เดี๋ยวลองเปิดเนี่ย คลิปเนี้ย เราเปิดเปิดเสียงให้ฟังหน่อย
ผู้ที่เชื่อมั่นในตัวหลวงพี่กาโตะกับข่าวปัจจุบันนี้ข่าวตอนนี้ก็ที่เราได้เสพได้สื่อได้รู้กันว่ามีข่าวขึ้นมา
หลวงพี่กาโตก็อยากจะมาบอกคุณโยมทุกคนทุกท่านว่า ตอนนี้มันเริ่มจะเลยเถิดมากไปพอควรแล้ว
ทางคู่กรณีจริงๆแล้วก็ออกมายืนยันและยอมรับแล้วว่าไม่เป็นความจริงจนทำให้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว
ทางพระผู้ใหญ่เนี่ยก็ได้ให้กำลังใจนะทางพระผู้ใหญ่เนี่ยขอให้กำลังใจ
เนื่องในฐานะหลวงพี่กาโตะนี่ก็เป็นพระชั้นผู้น้อย ว่าจะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้
ต้องเผชิญกับเรื่องแบบนี้ก็ขอถวายกำลังใจก็ยินดีน้อมรับ จนทำให้หลวงพี่กาโตะมีกำลังใจมากขึ้น
ทั้งนี้และทั้งนั้นด้วยเหตุการณ์ตอนนี้คุณโยมมันวุ่นวายหลวงพี่ในฐานะที่เป็นผู้ถูกกล่าวอ้างกล่าวหา
จึงขอยุติความวุ่นวายตรงนี้เอาไว้ บวกกับการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
และหลวงพี่กาโตะก็จะขอยุติ
คือขอยุติความวุ่นวายตรงนี้เอาไว้ก่อน
ด้วยการยุติการให้ความเคลื่อนไหวหรือว่าข้อมูลต่าง
เพื่อรอกระบวนการของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาตรวจสอบ
ผลออกมาอย่างไรก็พร้อมจะยอมรับ
นี่หลวงพี่กาโตะบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ นี่ โอ้โห อืม

ทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่วัดที่หลวงพี่กาโตะจำวัดอยู่นะฮะ

บรรยากาศก็ เงียบเหงากว่าทุกวันนะครับ
หลวงพี่กาโตะเองวันนี้ที่วัดบอกว่าออกจากวัดไปตั้งแต่เช้านะ

พระลูกวัดรูปหนึ่งบอกว่ากำลังเดินทางไปพบเจ้าคณะอำเภอกับคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามคลิปเสียงตามแชทไลน์
ซึ่งพระรูปวัดรูปนี้ท่านบอกว่าอัตมาเองเนี่ย
ถ้าด้วยจิตวิญญาณของตัวอัตมาเนี่ยก็คิดว่าเออมันมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก
แต่ทีนี้เหมือนกับ อาจจะมีการถูกกลลวงแล้วไปเข้าทางของศรีกาที่มาสกัดดาวรุ่งหรือเปล่า
คือหลวงพี่กาโตะเป็นพระรุ่นหนุ่มที่มีความอัจฉริยะ
แต่หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปเสียงออกไปเนี่ย
คือหลวงพ่อรูปนี้ท่านบอกกับเราบอกว่าท่านก็เริ่มจะลังเลอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าคลิปมันมาเรื่อยอะไรประมาณอย่างนั้น
ส่วนจะศึกหรือไม่ศึกอะไรยังไงจะผิดถูกยังไงท่านบอกว่าก็ต้องรอฟังทางฝั่งของคณะสงฆ์นั่นแหละ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปดูห้องในกุฏิของหลวงพี่กาโตะนะฮะทุกผู้ชมครับ
หลวงพี่กาโตะท่านพาเข้าไปดูนะ เมื่อวานเนี้ยนะฮะ ค่ะ
ก็เห็นว่ามีกล้องวงจรปิดติดอยู่ที่ด้านหน้ากุฏิด้วยนะครับ
แล้วมีจอแสดงภาพในห้องของหลวงพี่ อ่าตอนนั้นนี่นี่เห็นไหมนี่
จะมีมอนิเตอร์อยู่ด้านในด้วยอ่าเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่หน้ากุฏิ
หลวงพี่กาโตะบอกว่ากุฏิของหลวงพี่กาโตะเนี่ยมีกล้องนะไปไหนมาไหนเห็นตลอด
เพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าไม่เคยพาใครเข้ามาที่กุฏิ
ถ้าพาใครมาแบบไม่ชอบมาพากลเนี่ยลูกศิษย์ต้องเห็น
อ่า มอนิเตอร์เมื่อกี้เขาเห็นด้านในหรือด้านนอกกุฏิ
จะเห็นด้านนอกกุฏิเลยอะนะ แต่แหม
คือไอ้แชทลงแชทไลน์อะไรหรือว่าคลิปเสียงที่เขาคุยกันเขาคุยกันแบบ
มันไม่ใช่แถวกุฏิหลวงพี่กาโตะนี่ใช่ไหม
ปิดฟงปิดไฟหน้ารถได้ไหมอะไรยังไงเนี่ยใช่ไหม

ถ้าเกิดว่าจะหาว่าอัตมาไปเจอใครอะไรยังไงอะ

ติดเอาไว้ที่กุฏิแล้วส่องออกไปเนี่ยเห็นหน้ากุฏิหมดเลย
อ้าว ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านได้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับท่านผู้ชมครับ

ประธานชมรมทนายความเพื่อประชาชนเมืองคอนนะครับ

บอกกับเราว่าได้ติดตามข่าวเรื่องนี้มาระยะหนึ่งแล้ว
สรุปได้ว่าคลิปเสียงเนี่ย
น่าจะเป็นของจริงอันนี้ส่วนตัวเขาบอกนะ ค่ะ
เพราะมันยากที่จะมีใครสร้างขึ้นมากลั่นแกล้งกันแบบนี้ได้
ส่วนจะเป็นเสียงใครเนี่ยอันนี้ไม่รู้
เรื่องนี้จะเป็นเสียงใครคงสามารถตรวจสอบได้ไม่ยาก
เพราะไม่ใช่เป็นความพยายามในการปลอมแปลงเรียนแบบเสียง
แต่คือเสียงของการพูดคุยตามปกติ
แต่มีฝั่งนึงเนี่ยแอบอัดเสียงเอาไว้นะ
เดี๋ยวลองฟังกันแล้วกันนะฮะที่คุณธนาชัยเขาบอกกับเรานะครับ
สามารถ พิสูจน์หลักฐานต่างๆ
เช่น คลิปเสียงเนี่ย ในกรณีที่เป็นคลิปเสียงนี่
ก็สามารถที่จะส่งคลิปเสียงเนี่ย กับเสียงพูด ของ
ท่านกาโตะ กับคลิปเสียงเนี่ยไปไปพิสูจน์ได้
พิสูจน์ความถี่ ของเสียงว่าเป็นเสียงของบุคคลเดียวกันหรือไม่

การกระทำความผิดอาญาไม่เกิดขึ้นก็จริง
แต่ทางวินัยสงฆ์ยังไงไง
ถ้าเป็นเสียงของ ท่านกาโตะจริง
ก็ ฟังได้ว่า

ฉะนั้นทางวินัยนี่ยังไงยังไงก็ผิด
ก็อย่างที่ทนายความบอกก็น่าจะตรงใจคุณผู้ชมหลายท่าน
ที่บอกว่าเรื่องคลิปเสียงมันเป็นเรื่องที่ตรวจสอบได้
ว่าคลิปจริงโดยที่อีกฝ่ายนึงแอบอัดเอาไว้
หรือเป็นคลิป ปลอม ที่สร้างคลิป ปลอมขึ้นมาเลยแต่ขอให้ตรองได้ดีแล้วว่าเรา
เหมือนกับที่ฝ่ายหญิงบอกว่าเป็นทำขึ้นมา
เพราะว่าตัวเองป่วยเป็นไบโพล่าอะไรอย่างนี้
มันตรวจสอบได้มันมีวิธีการตรวจสอบอันนี้ไม่ยากเลย
ก็ฝากไปตรวจสอบหน่อยเอาให้มันชัดว่ามันยังไงกันแน่
ข้อความแชทก็เหมือนกันมันไม่ยากอะพี่อุ๋ยสมัยเนี้ยมันตรวจสอบได้หมดนั่นแหละ
หรือใครมีเทคโนโลยีก็ลองไปบอกท่านเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช

หรือถ้าทำคลิปเสียงปลอมขึ้นมาจริงถ้าทำแชทปลอมขึ้นมาจริง
ผู้หญิงท่านเนี้ยที่บอกว่าทำขึ้นมาแบบปลอมอะ เพราะว่าตัวเองป่วยเนี่ย สาธิตหน่อย สอนหน่อยทำยังไงอยากรู้ว่าทำยังไง ก็อยากรู้ไงมันทำยังไง อืมเพราะมันเยอะมากนะ มันเยอะมากนะมีเวลาทำได้แบบโอ้โหขนาดนี้เลย ทำได้เนียน อะ
มากอะพูดตรงอะ ก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมอันนี้พูดตามเสียงสะท้อนของคุณผู้ชมนะที่ส่งข้อความมานะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราค่ะตรวจสอบทราบมาว่ามีพระรูปหนึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ที่หลวงพี่กาโตะเคารพนับถือ
เป็นผู้ที่คอยสนับสนุนหลวงพี่กาโตะในด้านต่าง
พระรูปนั้นก็คือพระราชวรยานท่านเจ้าอาวาส
บุภารามวรวิหารอยู่ธนบุรีกรุงเทพ
ทีมข่าวของเราขออนุญาตเข้าพบเจ้าอาวาส
พระลูกวัดบอกว่าท่านอาภาษณ์หนักไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
แต่หลังเกิดเรื่องก็ได้มีการพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสบ้าง
ท่านทราบเรื่องแล้วท่านไม่ได้กังวลอะไร
ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนถ้าผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
พระลูกวัดรูปนี้ก็บอกว่าก็รู้จักกับหลวงพี่กาโตะเหมือนกันนะคะ
แต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์บอกว่า
รอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงในอีกไม่ช้า
ท่านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราไว้แบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพระพยอมกัลยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่แหละ
ท่านก็บอกว่าถ้าไม่ใช่เรื่องจริง
ก็ถือเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาอย่างหนัก
ดังนั้นต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่า
แต่ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็นเรื่องจริง
ทำไมปล่อยเรื่องเอาไว้นานแบบนี้
ทำไมยืดเยื้อยาวนานเพิ่งจะออกมาร้องเรียนเพิ่งจะออกมาเปิดเผย
ส่วนพระย้อยที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ท่านก็น่าสงสารน่าเห็นใจนะ
เพราะว่าเปลืองตัว ที่เอาหลักฐานมาเปิดเผยท่านก็ถูกตำหนิเหมือนกัน
พระพยอมท่านก็เลยแนะนำค่ะว่าไปตรวจสอบให้มันชัด
เรื่องของเส้นทางการเงินของพระกาโตะ
เรื่องของคลิปเสียงเรื่องของแชทอะไรต่างที่บอกว่าเป็นหลักฐานนะคะ
ไปตรวจสอบให้ชัดแล้วเรื่องมันก็จะจบง่ายเลยว่าผิดหรือไม่ผิดจริงหรือไม่จริงยังไง
ถ้าน้องหญิงคนนี้มีสติปัญญาเหลือสักนิดนึง
เลือกทำกับคนที่ โทษน้อย โทษที่จะเข้าตัวเองอะน้อย
ถ้าเลือกทำกับพระที่ เทศสอนอะไรต่างมีชื่อมีเสียง เข้าตัวแน่นอน
ส่วนพระ
คงจะต้องแก้สองประเด็นให้ตก

เสียงในคลิปนั้นใช่หรือไม่

เราก็เคยโดนสมัยก่อน มีการเรียนเสียงแบบเนี้ย
แล้วก็พิสูจน์โดยนักข่าวก็บอกไม่ใช่
เมื่อเขาสูดเสียงไม่ใช่เราที่ไปพูดเกี่ยวภาษีกับผู้หญิง
ก็ไม่มีปัญหาไปแต่ถ้าใช่เสียงท่าน
ก็ติดขัดลำบากแน่

เขาบอกทนายกำลังตามค้นอยู่

แสดงว่าเทศเป็นแต่รักษาพรหมจรรย์ไม่เป็น
และบทเรียนที่พระอื่น

เขาทำเป็นครูให้แล้วทำไมไม่เป็นบทเรียน

อิทธิมลังพมจริยัสสะเนี่ย

พระผู้เป็นที่เคารพสัทธาด้วยนะคะ
ควรรักษาศรัทธานั้นเอาไว้
ครองตนให้อยู่ในพระธรรมวินัย
ไม่ให้ศาสนาเสื่อมเสียเพราะว่าเรื่องเฉาในวงการพระสงฆ์เนี่ย
มันยากที่จะยอมรับมันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้จริงค่ะ
ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกว่า
เธอขอชี้แจงหน่อยเถอะนะ
คนก็เลยคิดว่าเธอคือผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า
ผู้หญิงในเสียงหรือเปล่าผู้หญิงในแชทไลน์หรือเปล่า

เขาบอกว่าอยู่กับตัวเองให้ระวังความคิด แต่ถ้าอยู่กับมิตรระวังมันยืมตังค์นะโยมนะ พอ สา
ทัวร์ลงเลยหาว่าเธอเป็นผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า ซึ่งท่านในคลิปเสียงจะเห็นว่าเขาไม่ได้พูดแบบสำเนียงทางถิ่นภาคใต้อย่างนี้
น้องผู้หญิงคนนี้นะครับเธอบอกเธอคือญาติโยมนะที่นับถือศรัทธาหลวงพี่กาโต
ก็ไปทำบุญที่วัดแล้วก็โพสต์คลิปเอาไว้ตอนไปทำบุญ
แล้วก็ ไปกราบนามัศกาลหลวงพี่กาโตะแล้วก็ขอให้ให้คติธรรมกับวัยรุ่น
ท่านก็ให้ตามสไตล์ของท่านนั่นแหละ นี่นะฮะจากคลิปเนี้ยชาวเน็ตเขาก็แบบโอ้โห
ชาวโซเชียลก็แบบเอ๊ใช่ไหมใช่ไหมนะดูเหมือนกับเออแบบดูเออ
เข้ามาในกุฏิหรือว่าอยู่ในสาราอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนี่ฮะ เธอก็ต้องมาอัด
คลิปชี้แจงนะครับยืนยันว่าไม่ใช่นะฮะเธอไม่เกี่ยวข้องเลยนะเธอก็เป็น
แค่ญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัดแล้วก็ได้เจอกับหลวงพี่กาโตะเท่านั้น
ทำบุญที่วัดเฉยๆนะคะ ไม่ใช่หนอง ใจ อะไรที่เป็นข้าวนะคะคนหลักคนนะคะ บางคนว่าอยู่เหมือนมาก ไม่ใช่นะคะลงคลิปว่าคือ เขียนไปอย่างชัดเจนแล้วว่า ข้อย้ายเป็น
หลวงพี่ก็คือโพสต์ให้กำลังใจเฉยๆนะคะ ไม่ได้ว่าจะลง ประจานหรือว่าจะลง
อะไรนะคะ คือพูดคือข้อไอปีไปอ่านไม่ดีๆนะคะ ไม่ใช่นะคะชื่อ
อ่าส่วนการตรวจสอบที่เกิดขึ้นเดี๋ยวติดตาม
แล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ